ดีนี่ซักผ้าสูตรเข้มข้นซักสะอาดขจัดคราบติดแน่นห่างไกลจากสิ่งสกปรก
สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
วันนี้วันศุกร์แล้ว วันศุกร์พรุ่งนี้ก็ได้หยุดกันแล้วเนอะ
ไม่ได้เป่าผมมาเหรอ คือเมื่อกลางวันนะหวีผมมาแล้วก็
หัวหยิก แล้วก็ปล่อย ปล่อยให้มันสรวย สรวย เกาหลีเกาหลีเกาหลี เกาหลีบ้าเนี่ย

เห็นไหมไม่ได้เลยห้ามพลาดเลยนะ
ไปนิดเดียวทุกทีปิดนะ
ก็สำหรับสาวไม่ตรงปกนะฮะ
แล้วก็ไปหลอกลวงผู้ชายนะครับให้เขาโอนงงโอนเงินมาให้

เกาะ เลยนะ อืม สุดท้ายแล้วฝ่ายชายก็โอนเงินค่าพักไว้ให้
แล้วก็มีจ่ายนู่นนี่นั่นไปเป็นแสนนะครับแล้วก็เอารูปผู้หญิงคนหนึ่งมาลงนะครับ
แล้วก็ตั้งชื่อว่าน้องพลาว ปรากฏว่าตอนหลังไปสืบรู้มาว่าไม่ได้ชื่อพลาวนะฮะ
แล้วรูปนี่ก็ไม่ตรงปกด้วยจริงแล้วชื่อน้องหมิง
แล้วรูปก็คือเป็นรูปนี้แหละฮะเราต้องขออนุญาตเบลอเอาไว้เดี๋ยวจะถูกฟ้อง
ทางเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มกองปราบปรามนะครับร่วมกับทางตำรวจสภ.เมืองขอนแก่น
บุกเข้าไปจับกลุ่มตัวนางสาวลักษณะอายุยี่สิบห้าปีนะครับ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดขอนแก่น
ในข้อหานำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอม
ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ
โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน
ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่ปรากฏก็เป็นภาพของผู้อื่นด้วยนะฮะ
แล้วก็ภาพนั้นเนี่ยก็เป็นภาพที่เกิดจากการสร้างขึ้นตัดต่อหรือดัดแปลง
ที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียงแล้วก็ช่อกงโดยการแสดงตนเป็นบุคคลอื่น
นี่เนี่ยนะฮะเอารูปนี้ไปลง ดูดิฮะ หุ่นดีดี อืมอ่า
เนี่ยนะฮะแต่ว่าพอจริงแล้วไม่ใช่คนนี้นะเป็นอีกคนนึงนะครับ
การจับกลุ่มนะครับสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนเนี่ยนะฮะ
ผู้เสียหายเขาไปร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนที่สพเมืองขอนแก่น
บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยถูกหญิงสาวใช้รูปสาวสวยคนนึงเนี่ยนะฮะ
ขอให้ผู้เสียหายช่วยโอนเงินเพื่อนำไปจ่ายค่าซื้อของเครื่องใช้
เสื้อผ้ารองเท้าแหวนค่าจองห้องพัก ผู้เสียหายเนี่ยหลงเชื่อนะฮะ
เพราะว่าเห็นว่าเป็นสาวสวยก็เลยยอมโอนเงินให้กว่ายี่สิบหกครั้ง
เป็นเงินทั้งหมดในประมาณนะฮะ หนึ่งแสนเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ครับตำรวจชุดจับกลุ่มก็สืบสวนทราบนะฮะ
บอกว่า ผู้หญิงคนนี้นะฮะ ก็อยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับ
ตำรวจชุดจับกลุ่มจึงได้ตรวจสอบเพิ่มนะฮะ
จนกระทั่งทราบว่าผู้ต้องหานั้นได้รับอนุญาตให้ประกันตัว

โดยพบผู้ต้องหาออกมาจากทางประตูทางออกหน้าสารอาญา
จึงได้แสดงตัวเข้าทำการจับกลุ่ม

จากการสอบถามผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพนะครับว่าหลอกลวงผู้เสียหายที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยจริง
แล้วก็ยอมรับด้วยนะครับว่าไปหลอกลวงผู้เสียหายรายอื่นๆอีกหลายรายทีเดียวในทั้งกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัด
แน่นอนจริง แน่นอนมากนะครับ
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้อง อันนี้ถามว่าฝ่ายหญิงผิดไหมผิดแน่นอนอยู่แล้ว
เอารูปคนอื่นเข้าไปลงปลอมแปลงแล้วก็ไปหลอกอะไรอย่างนี้
แต่อีกมุมหนึ่งก็คือพลาดไม่ได้เลยคือฝ่ายชายเองก็เหมือนกัน
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะไปหลงมัวเมากับรูปรสกลิ่นเสียงในโซเชียลมันคงจะเป็นไปไม่ได้
ต้องระวัง คุณก็ต้องระวังด้วยนะฮะ
ไม่ใช่ว่าเห็นโอ้โห เห็นผู้หญิงรูปร่างหุ่นดีหน่อย
โอ้โหเกิด อาการ กามขึ้นมาทันทีเนี่ย มันก็คงจะไม่ได้หลงหลงหลงหลงเลย เรียกว่า
ใช่บางคนส่วนใหญ่ก็จะยอมเราเห็นข่าวนี้กันมาบ่อยมากพอสมควร
เพราะฉะนั้นอย่ามาบอกว่าเป็นความรักผมนี่ไม่เชื่อ
เรื่องราวของความรักที่มันแบบว่าไปเห็นรูปในอินเทอร์เน็ตแล้วกูรักเลยอะไรอย่างนี้
แล้วก็แบบโอ้โหพร้อมเปย์อะไรอย่างนี้ไม่ใช่

ในฐานะผู้ชายตอบคุณก็หวังอยู่เหมือนกัน
แล้วบังเอิญว่าคุณ แล้วบางคุณว่าคุณหวังอยู่แล้วคุณไม่ได้ไง เคยปฏิบัติ
คุณก็รู้สึกแบบโอ้โหมัน

เป็นชื่อจีนตั้งชื่อจีนหวังใดเจ้า

หวานเพื่อต้องหวังผลถูกไหมคะ เออเนอะก็ถูกเนอะ

สุดท้ายมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณต้องการปุ๊บเนี่ย

หรือไม่ใช่ปรากฏว่าไม่ใช่คุณก็ไปแจ้งความ

ไอ้ที่ผมพูดอย่างนี้ได้เพราะผมโดนมาหลายไม่ใช่ นี่

ใช่ไหมพี่มิ้นบอกว่าเสียเงินเป็นแสนแขนก็ไม่ได้จับไง
โอ้ยคนอย่างหนุ่มกัญชัยไม่มี

ผมเป็นคนไม่ค่อยนิยมนะผมผมไม่ค่อยนิยมที่แบบจะไปเจอ
อะไรอย่างนี้ หมายถึงว่าเจอกันทางสื่อโซเชียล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

อย่าไป หลง ในแบบหน้าตารูปร่างอะไรอย่างนี้

มันเป็นไปได้ยังไง

จำไว้เลยนะผู้หญิงสวยเขาไม่ทำกันอย่างนี้หรอก

มันมีเคยเคยทำข่าวเคยทำนี่เหมือนกัน
คือบางทีก็ตั้งเป็นกลุ่มเป็นเพื่อนอะไรขึ้นมา

อันนี้เห็นเลยโทรคุยไลน์กัน
เห็นหน้าเห็นตาโอนตังกันมาแต่ไม่เจอตัวจริงนะ

เหรอ ช่องทางไหน แป๊บนึงผู้หญิงกำลังแบบ หันหลังว่ากำลังหันหน้ามาโอ้ห้าพัน

ใช่บางทีคุยคุยกันเสร็จปุ๊บนะมันแคปไว้
แล้วก็ แล้วก็ไปแบล็กเมย์เอา มาแบล็กเมย์

อันนั้นก็แบบอันนั้นคือตั้งใจแบบชัดเจนรู้กันทั้งคู่

เพื่อจะเรียกเงิน ใช่ อันนั้นเป็นเป็นเป็นดาราด้วย เป็นดารา สามสี่

หน้าเหมือนมั่งจริงไม่จริงไม่รู้ว่าตอนนี้
เพราะตอนนั้นเด็กตอนนี้โตแล้วไง

ไปติดตามสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในวันนี้กันบ้าง
ศกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย
ซึ่งวันนี้ค่ะมีผู้ป่วยยืนยันแล้วแปดรายนะคะ
ผู้ป่วยสะสมทั้งหมดเป็น สามพัน ราย
กลับบ้านแล้ว สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ราย
และไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มค่ะ
ยอดผู้เสียชีวิตรวมนะตอนนี้ก็ห้าสิบห้ารายนะคะ
ทั้งนี้ผู้ป่วยรายใหม่แปดราย

มาจากการค้นหาเชิงรุกในชุมชนจังหวัดยะลานะคะ
เป็นชายอายุสี่สิบห้าปีหนึ่งราย
และชายอายุห้าสิบเอ็ดปีสองรายค่ะ
ทั้งหมดเป็นผู้สัมผัสผู้ป่วยยืนยันจากมาเลเซีย
ขณะที่อีกห้ารายก็จะเป็นหญิงต่างด้าว
อายุ สิบเก้าถึงสามสิบ ปีอยู่ในศูนย์กักกัน
ผู้ต้องกักตรวจคนเข้าเมืองอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลานั่นเองนะคะ
ทางด้านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่า
ขอขอบคุณผู้ประกอบการทุกภาคส่วนที่ให้ความร่วมมือ
ทำให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั้นลดลงค่ะ
ขอให้ทุกคนอดทนอีกสักนิด
รัฐบาลจะทยอยเปิดกิจการต่าง
ยืนยันว่ารัฐบาลจะใช้งบประมาณให้คุ้มค่ามากที่สุด
เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้
จะประกาศมาตรการเฟสสองใช่หรือไม่
นายกบอกว่าใช่ต้องการให้เป็นอย่างนั้น

ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้หกกลุ่มเสี่ยงที่เขาก็เร่งตรวจเชิงลุก
ก็จะมีในหลายกลุ่มนะคะ
อย่างกลุ่มแรกก็จะเป็นบุคลากรทางการแพทย์

อย่างที่วันนี้เราพบผู้ติดเชื้อด้วยนะคะ
กลุ่มที่สามคือคนขับรถสาธารณะ
กลุ่มที่สี่คือพนักงานปรายศนีย์หรือว่ากลุ่มคนขับรถส่งของ

แล้วก็กลุ่มที่หกคือผู้ประกอบการเสี่ยง

ค้นหาเชิงรุกสำหรับกลุ่มประเภทต่างนี้ด้วย

เห็นไหม

ฉันเห็นเธอมีซิกแนลนึกว่าอยากจะมีอะไร
ผมจะส่งข่าวให้คุณแองจี้เขา
นี่ดิฉันอยากดูรูปคุณหมออีกทีจังเลย

ซึ่งแบบว่าคนลักษณะแบบคุณหมออย่างนี้นะ
มันมีเอกลักษณ์นะ มันจับเส้นสองสามเส้นนะนะครับ

เห็นไหมนิดเดียวสองสามเส้นนี่แหละแล้วเป็นหมอเลยเพราะว่าเขาเป็นคนมีเอกลักษณ์ชัดเจน
คนอย่างนี้โดนวาดรูปแบบนี้ง่าย เมื่อประมาณสักหน้าประมาณ สี่ถึงห้า วันที่แล้วได้ไหม
ที่เราเห็นภาพคนที่แออัดกันมากนะฮะบนสถานีรถไฟฟ้า
ซึ่งเบียดเสียดยัดเยียดกันมากเลยในการรอรถไฟฟ้า
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเขาก็ไม่ได้นิ่งเฉยแล้วก็ได้รีบนะฮะ ในการแก้ไขอย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวนะคะ
นายชัยวัฒน์ทองคำคูณ ประหลัดกระทรวงคม
การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ว่าในช่วงนี้เนี่ยนะคะ
ก็เป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติ อย่างที่เราก็ทราบกันอยู่แล้ว
ต้องมีการปรับการใช้บริการหลายรูปแบบของการขนส่งสาธารณะ
ทั้งทางบกนะฮะทางรางก็คือรถไฟฟ้าเนี่ยทางน้ำแล้วก็ไปจนถึงทางอากาศ
สำหรับภาพความแออัดของรถไฟฟ้า
มันเป็นบทเรียนที่สำคัญมาก มากๆเลยทีเดียว
พร้อมน้อมรับข้อร้องเรียนนะเรื่องการรอคิวนาน
เพราะว่าจากเดิมรถไฟฟ้าเนี่ยสามารถรับผู้โดยสารคุณรู้ไหม
ขบวนเนี่ย หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนเลยนะ เยอะมากๆเลยนะ
แต่เนื่องจากเราจะต้องมีการเว้นระยะห่างนะคะ
ก็เลยทำให้ผู้โดยสารเนี่ยนะคะขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยได้เพียงแค่สองร้อยห้าสิบคนต่อขบวน
ซึ่งแบบว่าน้อยมากๆนะคะดัง นั้นเนี่ย มันลดเป็นในในลักษณะ หนึ่งถึงสี่อืม
ซึ่งถี่เท่ากันเลยนะฮะ ทั้งนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า ครับ
ในการเติมพิกัดเนี่ยในชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยแต่ว่าจะไม่สามารถที่จะถี่มากได้
เพราะว่ามันจะต้องมีการเว้นระยะเนี่ยในการที่จะแบบขบวนแต่ละขบวนเนี่ยที่มันจะวิ่งมาเนี่ย
อย่างน้อยเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามนาทีเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยนะ มันอาจจะไม่ไม่ปลอดภัยขึ้นมาได้
โดยชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยจะปรับให้วิ่งภายในสามนาทีให้ได้ อื
แล้วก็การนั่งในรถไฟฟ้าเนี่ยก็มีเครื่องหมายในการบอกให้เว้นระยะอยู่แล้ว
ตรงไหนนั่งได้ตรงไหนนั่งไม่ได้เนี่ยนะ ยืนก็เหมือนกันตรงไหนยืนได้
เขาให้ยืนเฉพาะในจุดที่เขามาร์คไว้ทั้งหมดเลยนะฮะ
ดังนั้นเนี่ยการติดตามประมวลผลจากการปรับนะหากยังไม่เพียงพอก็จะเพิ่มมาตรการต่อไปอีกแล้วนะคะ
ซึ่งเราก็จะเห็นว่าก็จะพยายามที่สุด นะในการที่จะแบบว่า เว้นระยะ นะฮะของการขนส่งสาธารณะนี่แหละค่ะค่ะ เว้นระยะ อืม
ซึ่งก็ต้องแก้ไขตาม นะ ตอนนี้เขาจะทำนี่ด้วยการเข้าออกนะฮะว่าเข้าอืมฮะ
เข้าทางนี้เนี่ยออกทางนี้ไอ้เนี่ยการเข้าออกของรถไฟฟ้าที่เราเห็นในภาพเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ
ตามธรรมดาแต่ตอนนี้เนี่ยมันจะมีมากไปกว่าตรงนั้นนะ ตั้งแต่เริ่มที่จะซื้อตัว เข้าบัตรอะไรอย่างเงี้ย
อย่างผู้ประกอบการร้านอาหารวันนี้พอดีมีโอกาสได้แวะเวียนกันไปนะคะ
คือเขาเป็นร้านอาหารที่อยู่ในย่านของหลานหลวงย่านเมืองเก่า
ซึ่งโดยปกติเนี่ยเขาก็จะเปิดร้าน
แต่นะวันนี้ปิดร้านปิดกันมาเป็นเดือน

เสร็จปุ๊บเขาจะปรับตัวทำยังไงดีล่ะ
เพราะทุกวันนี้การผ่อนปลนก็คือ

แต่ถ้าเป็นร้านที่เป็นแอร์บางทีตอนนี้ก็ยังแบบไม่ค่อยได้อยู่
เปิดร้านจริงต้องเทคเอาเวย์กลับบ้านอย่างเดียว

ถูกเขาก็ปรับเปลี่ยนในการที่โอเค

เพราะว่าอยู่ตรงนั้นบางทีไม่ค่อยได้มีร้านอาหาร
แบบผู้อยู่อาศัยไม่ค่อยเยอะ
ก็มาอยู่ย่านราชพร้าวที่แบบให้คนเยอะหน่อย

เดือนเดือนนี้ทั้งเดือนก็คือเขาก็จะช่วยกัน
แล้วก็สามารถที่จะสั่งอาหารไปได้

แล้วก็รวมร้านอาหารต่างที่อยู่ในแบบว่าย่านอื่น
ก็ต้องปรับเปลี่ยนชีวิตกันไปนะตอนนี้ แน่นอน
New normal นะครับ ต้องหาวิธีใหม่

กรณีที่พระปางลีลาสูงสิบเมตรนะ
อยู่ที่วัดดังที่ชนบุรีเนี่ยนะฮะ
แต่เขาบอกว่าพระกรุเนี่ยกระจายเกลื่อนเลย

คือเมื่อวานนี้นะฮะผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งนะครับ

พระปรางพระพุทธลีลาขนาดใหญ่

อยู่ที่หมู่สี่อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีเนี่ยนะครับ

แล้วก็พบว่ามีพระกรุที่บรรจุอยู่ด้านในเนี่ย
กระจายตกอยู่ทั่วรอบบริเวณองค์พระ
หลังรับแจ้งนะครับจึงได้รีบลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
จากการไปสอบถามทางด้านนายชำนาญอินพรมนะฮะอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี

ก็บอกว่าพระปรางพระพุทธปางลีลาองค์นี้

ตอนสร้างพระอาจารย์เนี่ยได้บรรจุพระกรุเอาไว้ด้านใน

พระองค์นี้ถึงได้ล้มลงมาแล้วก็กรุเนี่ยมันแตกออกมาแบบนี้นะฮะ
ซึ่งตนคิดว่าคงสร้างฐานยึดไม่แข็งแรงพอ
ก็ทำให้เหมือนกับทลายหักลงมาเนี่ยนะฮะ
ทางด้านพระวรโชธีระวันโนเป็นพระลูกวัดฮะ

ตอนมาบวชเนี่ยอัตมาก็เห็นพระพุทธลีลาองค์นี้อยู่แล้ว
ก่อนเกิดเหตุพระลูกวัดได้ยินเสียงกิ่งไม้ขนาดใหญ่
ที่อยู่หน้ากุฏิเนี่ยหักลงมา
ทั้งๆที่ไม่ได้มีลมเลยนะ

พบว่าพระพุทธรูปปางลีลาองค์ใหญ่

ทำให้ชาวบ้านนะครับที่พานเข้ามาดูเหตุการณ์เนี่ย

ว่าอาจจะเป็นลางบอกเหตุ

เข้ามาทำการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
เนี่ยครับชาวบ้านก็ตกออกตกใจ

น่าจะไปฟาดเข้าเนี่ย
ที่วัดทุ่งเหียง

นะครับอืมอันนี้พระท่านก็โอ้

น่าจะแบบนะการก่อสร้างมากกว่า

เนี่ยชาวบ้านก็กลัวกัน

แต่ว่าเมื่อวานนี้โอ้โหพายุ

อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าวันนี้ถ้าที่ที่เห็นในข่าวนะฮะ
ลูกเห็บเนี่ยตกลูกใหญ่เลยนะ

ที่ที่ มหาสารคามเนี่ย

ฝ้าเฟอร์นี่แตกหักลงมาหมดเลย
คือหนักอะอืมเนาะ

สำนักสงฆ์ คุณเกิดเดือนไหนปีไหนคุณต้องทำท่านั้น แล้วชีวิตคุณจะดี โรคเลวโรคร้ายจะออกไปจากร่างกาย อืม อุ๊ย อุ๊ย
ท่าอะไร มาแนวไหนแล้วเนี่ย
มาอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เรียกว่าสังคมออนไลน์
ก็พูดถึงกันเยอะมากทีเดียวในเรื่องของการเผยแพร่คลิปวิดีโอ
ขณะที่เจ้าของเจ้านมเย็นค่ะเจ้านมเย็นเป็นสุนัขพิษบูเทอเรียอายุแปดเดือน
ซึ่งเจ้าของเนี่ยกำลังทุ่มถุงใส่เจ้านมเย็นอยู่
พร้อมกับนำรองเท้าแตะเนี่ยไปตีปากมันอีกต่างหากนะคะ
แล้วก็กดหัวเจ้านมเย็นเนี่ยลงไปในกระมังน้ำ
นี่อย่างที่เราเห็นอยู่ ทำให้มีชาวโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากเลยจริงๆค่ะ อืม
โดยหลังเกิดเหตุเนี่ยก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีนะคะกับเจ้าของเจ้านมเย็นด้วย
ว่าสารแขวงจังหวัดชนบุรีมีคำพิพากษาบอกว่า
จำเลยมีความผิดตามฟ้องรับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
คงจำคุกหกเดือนและปรับหนึ่งหมื่นบาท
โทษจำคุกเนี่ยรอการลงโทษไว้มีกำหนดสองปีค่ะ
ให้คุมความประพฤติจำเลยมีกำหนดหนึ่งปี
โดยให้รายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติสามเดือนต่อหนึ่งครั้ง
ตามที่พนักงานคุมประพฤติเห็นสมควรกำหนด
และให้สิ้นสภาพการเลี้ยงดูสัตว์ไม่ให้เลี้ยงแล้วค่ะจบ
บอกว่าตอนนี้เจ้านมเย็นได้บ้านใหม่แล้ว
โดยผู้อุปการะก็คือนายพักครทันเทียนชัย
ผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรี
ซึ่งท่านผู้ว่าได้นัดหมายกับประธานมูลนิธิ
เพื่อรับน้องนมเย็นเข้าไปอยู่ในความดูแลวันจันนี้นั่นเองค่ะ
นี่พี่เก๋ไปด้วยเห็นไหม พี่เก๋เขาก็เออ แล้วทำไมเขาถึงไปทำโทษไอ้เจ้านมเย็น คือนมเย็นน่ะมันเป็นหมาเด็กมันแปดเดือน ก็โซน ซน
เขาแหละก็ไปแทะรองเท้าบ้างไปแทะดินไปดึงดินอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย นี่เจ้าของก็บอกว่าทำหลายครั้งแล้วเขาก็ แน่นอน
ไม่เคยตีมามาล่าสุดเนี่ยก็ซะหน่อย เออเขาบอกว่ารองเท้าเนี่ยก็เหมือนเป็นเท้าเท้ายางอะนะ ค่ะ

เข้าใจเข้าใจได้ในบางครั้ง
นะพี่นะแต่ว่าไอ้กดหัวลงน้ำเนี่ยมันคืออะไรกดหัวกระมังน้ำ เอออันนี้อันนี้ดูประหลาด ดีมันไม่สำลักน้ำตาย สองคนเขาทำกันสองคน เขาอยากเลี้ยงไหม นั่นสิถ้าทำแบบนี้
เขาบอกว่าจะเอาสุนัขเนี่ยไปให้ที่อื่น

แต่ว่ารักษณะแบบนี้เหมือนกับเวลาที่บันดาลโทษะแล้วควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้

หน้านมเย็นน่ะ แหม ชื่อนมช็อกโกแลต อืม แต่อย่างเงี้ย
มันสอนได้ นี่เขาก็
แต่ว่ามันไม่ใช่วิธีการที่แบบไอ้นี่ขนาดนี้
มันสอนได้และอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมุติว่าตัวเองเนี่ยนะไม่สอนเนี่ยนะ
ไปจ้างครูเข้ามาสอนเนี่ยก็ได้ด้วยเช่นกัน

แต่ก็ถ้าเกิดอยากเลี้ยงที่เคยบอกไปแล้ว
อยากเลี้ยงที่แบบว่าเออมันไม่ตนอะไรก็ต้องซื้อตุ๊กตาหมามาเลี้ยงอะ

เจ้าของเดิมเขาจะไปเยี่ยมได้ไหมคะ?
ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่เคยมีพฤติกรรมที่ถูกยึดหมาไปแบบนี้
เพราะว่าคือผมก็ไม่เคยตีอะไรอย่างนี้
สงสัยมันคงไม่อยากเอาเจ้าของเก่าแล้วมั้ง
เพราะนี่ไงเห็นยายเก๋มามันยังสั่นหางดิกดิกดิกดิกเลยใช่ไหม
เออมันก็คงไม่ไหวแล้วคนเก่าไม่ไหวเหนื่อย

เป็นเรื่องที่เรียกว่างงเหลือเกิน
มีเป็นเหมือนกับ สำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งนะฮะ
คือเขาเปิดรับให้มีคนเข้าไปปฏิบัติธรรม
แต่ว่าไม่ได้มีการนั่งสมาธิ

แต่กลางวันเนี่ยก็จะมีเป็นแบบร้องเพลงด้วย
ที่สำคัญกว่านั้นนะฮะเขาสอนวิชาแปลก

คืออะไรอะ อะไรอะ ปล่อยมาปล่อยเสียงมา ผีเข้า หายใจ
เหมือนเราโมโหใครมาอย่างนี้ไม่พอใจเราก็ไม่ต้องไปทะเลาะกับคนนั้น
แต่เราน้ำหนักลดไปแปดกิโลก็ข้ออม ค่ะ เออมันขับมันสุขภาพแข็งแรง อะแล้ว น่ากลัว
จะคลาย มันจะคลายทุกอย่าง ถ้าเราเครียดเออต้องเสียตังค์
นี่ นี่นะฮะแล้วตอนกลางวันเนี่ยนะเขาจะร้องเพลงเป็นกลุ่มใหญ่ร้องเพลงตบมืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาก็จะบอกว่าวิธีการที่เขาทำออกมาเนี่ยมันเป็นการปลดปล่อย
สิ่งที่ไม่ดีออกไปจากร่างกาย
อย่างบางคนเนี่ยนะฮะเกิดปีคุณเปิดปีละกาใช่ไหม

อ่าเป็นเหมือนไก่เป็นเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
คุณเกิดปีมะเมียคุณก็ต้องทำเป็นเหมือนมะเมีย
เดี๋ยวนะ รถเมย์เกิดปีขาน เป็นเออ

ชาวบ้านชาวช่องเขางงเขางงกันไปหมดเลยนะฮะ
คือล่าสุดนะฮะชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเขาชะกันจังหวัดสะแก้ว

บอกให้ช่วยไปตรวจสอบดำเนินงานของทางดำเนินการ
กับสำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งหน่อย
เพราะไปจัดกิจกรรมลักษณะที่แปลกประหลาดต่อหน้า
ต่อเนื่องกันมาหลายปีแล้วนะฮะเขาว่าอย่างนั้น
ชาวบ้านเนี่ยได้มีการบันทึกคลิปวิดีโอขณะที่ญาติโยมนะฮะ
ที่เข้าร่วมปฏิบัติธรรมเนี่ยร่วมกันร้องรำทำเพลง
จนทำให้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเกิดความสงสัยว่า
สำนักปฏิบัติธรรมแบบนี้เนี่ยมันทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
หรือว่ามันเป็นรัฐธิอะไรหรือเปล่านะฮะ
ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอเขาชะกันเนี่ยแล้วก็รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
เดินทางลงพื้นที่ไปตรวจสอบสำนักปฏิบัติธรรมพุทธพัฒนา
ชื่อนะฮะชื่อพุทธพัฒนา
ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านฝั่งคลองหมู่ยี่สิบห้าตำบลหนองว่า
ไปสอบถามถึงวัตถุประสงค์นะฮะในการจัดกิจกรรมแปลกประหลาด
ปรากฏว่าเจ้าสำนักเนี่ยนะฮะก็คือพระธรรมจักรศรีระวังโร
เนี่ยนะฮะคือตอนแรกท่านก็บอกว่าแหมมันไม่ใช่หรอก
ชาวบ้านให้ข่าวบิดเบือนทำร้ายสำนักปฏิบัติธรรมของท่าน
รวมถึงปฏิเสธนะบอกว่าคลิปวิดีโอที่ถ่ายไปตอนแรกเนี่ย
ที่เป็นกลุ่มญาติโยมนุ่งขาวห่มขาวรวมกลุ่มกัน
ปรบมือร้องเพลงกันเนี่ยนะฮะบอกมันไม่ใช่เรื่องจริง
บอกเนี่ยเป็นของที่อื่นปรากฏว่าทางตำรวจที่เขาลงพื้นที่ไปเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าไงรู้ไหมเขาบอกอ๋อ ท่านผมเนี่ยแหละเป็นคนถ่ายเอง เออ
ผมก็มาถ่ายที่นี่แหละที่ท่านยืนอยู่ตรงนี้แหละ
ท่านจะบอกได้ยังไงว่าเป็นที่อื่น
หลังจากนั้นปรากฏว่าพระธรรมจักรถึงกับซีด พูดไม่ออก
ก็ต้องยอมรับไปโดยปริยายนะครับว่าอ๋อจริงก็เป็นอย่างนั้นแหละนะฮะ
ก็แน่นอนนะครับว่าชาวบ้านเองก็ยังงงนะครับ
ว่าทำไมถึงยังมีกิจกรรมในลักษณะใช้ลมปลาน
เพื่อขับเคลื่อนลมหรือว่าขับของเสียออกจากร่างกาย
โดยที่ลูกศิษย์ลูกหารวมถึงท่านบอกมีความเชื่อนะว่า
จะทำให้ผู้เจ็บป่วยนั้นได้กลับมามีสุขภาพแข็งแรงอีกด้วย
เบื้องต้นนะฮะทางเจ้าคณะอำเภอเขาชะกัน
ก็ได้มีคำสั่งนะครับให้ทางพระธรรมจักรศรีระวังโรเนี่ยนะฮะ
ซึ่งเป็นเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้เนี่ย

ไปเข้ารายงานตัวต่อพระครูบรรพฤษพัฒนาพร
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดถ้ำเขาชะกันนะฮะ
ซึ่งเป็นพระอุปชา ภายในเย็นวันนี้เลยคือเมื่อวานเนี่ยนะฮะ

ให้สำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้
ยุติดำเนินกิจกรรมทุกรูปแบบแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านไปซะ

ที่สำคัญนะฮะชาวบ้านชาวช่องเขามีการบอกด้วยนะบอกว่า

บอกว่าท่านเนี่ยเหมือนบรรลุเอง

เมื่อก่อนเนี่ยก็เอาผ้าหลายๆชิ้นมามาเย็บเย็บเย็บแล้วก็ห่มเป็นเหมือนจีวร
แล้วก็บอกว่าน้ำเนี่ยนะธรรมดาเนี่ยน้ำเนี่ยนะ
ปกติเราก็ใช้น้ำฝนน้ำคลองน้ำอะไรอาบก็ได้

ให้ใช้เฉพาะน้ำถังที่สั่งเข้ามา
แล้วจะมีแต่ไฮโซเนี่ยไปนะคนรวยไปที่นี่

ไปปฏิบัติทำอะไรเนี่ย อะไร

กลัวหายใจไม่ทันถ้าเกิดคนที่มีปัญหาอยู่
หรือว่าเขาเป็นเป็นพระสายแบบวัดเศร้าลินคะฝึกลมปลา

ผมมีเสียงชาวบ้านชาวช่องที่เขาพูดนะ

แสดงว่าคนที่อยู่ในหมู่บ้านไม่ได้เข้าไปในนั้น
จะเป็นคนต่างจังหวัดหรือต่างที่ไป

แล้วก็บอกว่ารักษาโรคได้
โควงโควิดก็รักษาได้อะไรอย่างนี้

ที่เขาผลิตยังผลิตออกมาไม่ได้เลย
จะมีอย่างอื่นรักษาได้ไหมอะ อยู่ดีๆจะไป ช่วยวิธีการ แบบนี้ เออช่วยพา ช่วยพา พระไปอเมริกาหน่อยสิไปช่วย เนาะคือข้อเท็จจริงอันนี้คือเราไม่รู้ว่าท่านมองมุมไหนแต่ท่านก็ออกมาชี้ เออ อืม

แต่ก็ต้องต้องใช้เวลานานในการทดลองเหมือนกันนะฮะ
ทีมนักวิทยาศาสตร์นานาชาติเนี่ยเขานำโดยมหาวิทยาลัยเกณฑ์ของเบลเยียม
แล้วก็สถาบันวิจัยอีกหลายแห่งค่ะในสหรัฐเนี่ย
เขามีการตีพิมพ์นะฮะค้นคว้านะฮะการค้นพบนะฮะล่าสุดในวารสารเซลล์
ซึ่งเคยใช้ยับยั้งการก่อโรค แล้วก็ลบล้างฤทธิ์ของไวรัสหลายชนิดมาแล้ว อืม
การค้นพบครั้งนี้เนี่ยนะฮะก็ต่อยอดจากงานวิจัยที่เริ่มขึ้นเมื่อสี่ปีก่อน
วิทยาเขตออสตินเนี่ยเขาหนึ่งในทีมผู้วิจัยอันนี้นะคะ
แล้วก็สามารถที่จะทำให้เกิดภูมิคุ้มกันขึ้นในร่างกายได้ทันที
เพียงชั่วคราวเนี่ยราว หนึ่งถึงสอง เดือน หลังจากได้รับวัคซีนเท่านั้น
แล้วก็จำเป็นจะต้องมีการฉีดซ้ำด้วย
แต่ยังต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนนะ
ไปจนถึงขั้นทดลองกับมนุษย์นั่นแหละ

ก็ต้องรอกันไปทุกวิถีทางแล้วนะณตอนนี้
ลามานี่เขาเรียกชื่อชื่อยามา ยามาหรือลามา
เป็นพวกสัตว์เหมือนคล้ายแบบเลี้ยงลูกด้วยนมตระกูลอูด
อยู่ในแบบพื้นที่สูงเนอะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
เนี่ยนะฮะของอะไรแอฟริกาใต้หรือสักอย่างผม
เอออเมริกาใต้ อเมริกาใต้อเมริกาใต้ใช่ไหม

เคยเห็นตัวจริงเข้าไปใกล้มันรำคาญมันถุยน้ำลายชุดอย่างนี้เลยนะ

โครงกระดูกหญิงดับปริศนานะฮะป้า
เก็บเห็ดเชื่อบอกอาถรรพ์ดนใจบอกให้ไปเจอนะครับ
ก็จากกรณีที่นางมณีนะอายุห้าสิบสี่ปีนะครับ
เป็นแม่ค้าอาหารตามสั่งอยู่ในซอยอัมพรเทศบาลมาบตาพุธที่ระยองเนี่ยแหละครับ
เขาไปพบเจอโครงกระดูกมนุษย์นะฮะ
ขณะที่ตัวเธอเองเนี่ยเข้าไปเก็บเห็ดในไร่มันสำปะหลังนะฮะ
เนื้อที่ประมาณสักสามสิบไร่ ก่อนจะแจ้งให้ทางตำรวจเองเนี่ยมาตรวจสอบนะครับ
ล่าสุดนะฮะร้อยตำรวจโททินิธิทัศน์นะฮะ
ศรีรุษถ้าเป็นร้อยเวรอยู่ที่สพมัตตพุทธเนี่ยแหละฮะ

ยังไม่สามารถบอกได้ว่าศพนี้เป็นใครนะฮะมาจากไหน
ข้อมูลเบื้องต้นนะครับก็คือเป็นเพศหญิงเนี่ยแหละ
อายุประมาณสักสี่สิบปีเสียชีวิตมาไม่น้อยกว่า หนึ่งถึงสอง เดือน
น่าจะเป็นคนเร่ร่อนซึ่งสังเกตจากกระป๋องเงินที่ตกอยู่ข้างนะฮะ
นางมณีผู้พบโครงกระดูกคนแรกเลยบอกฮะบอกว่า
น่าจะเป็นอาถรรพ์เพราะว่าเช้าวันที่หกพฤษภาคมเนี่ยนะฮะ
เพื่อไปเก็บเห็ดฮะปรากฏว่าเมื่อเข้าไปเก็บได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมง
เท่านั้นแหละฮะก็จะเดินออกมาปรากฏว่า
เหมือนมีอะไรดนใจให้กลับเข้าไปหาเห็ดอีกครั้งหนึ่ง
อืม ซึ่งในครั้งที่สองเนี่ยเมื่อเดินเข้าไปเหมือนกับมีดวงวิญญาณเนี่ย
มาสัมผัสให้มีอาการขนเนี่ยลุกตามแขนตามขาหนาวสั่นไปทั้งตัว
หลังจากนั้นเดินไปเก็บสักระยะหนึ่งฮะ ตกใจครับไปเจอโครงกระดูกร้องอุ้ยขึ้นมา
คือในจุดแรกที่เขาไปเก็บเห็ดไปพบแมวดำด้วย โอ้โห
นอนมองตาแป๊วตาขวางอยู่
ส่วนตัวก็เชื่อว่าเนี่ยต้องเป็นดวงวิญญาณเนี่ยมาดนใจให้ไปเจอศพ
พบเจอใกล้กับโครงกระดูก

เห็นเป็น โอ้โห เป็นเลข เป็นเลขห้าแล้วก็เลข
โอ้โห นี่ นะฮะแกบอกเห็นเป็นเลขห้าเลขหกไปที่รองเท้าแตะ

ทางด้านตำรวจพิสูจน์หลัก ฐานที่ ระยอง เอา เอาเอา

รวมถึงวัตถุพยานที่พบในที่เกิดเหตุเนี่ย

ตำรวจกรุงเทพเนี่ยแหละฮะ นอกจากนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเองยังคงเร่งแกะรอยนะฮะ
ลงพื้นที่ตรวจสอบหานะครับว่าโครงกระดูกที่พบเนี่ย
เป็นใครมาจากไหนเพราะจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะฮะ
ไม่พบข้อมูลมีการแจ้งบุคคลศูนย์หายในพื้นที่ของมาพตะพุธ
รวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงที่จังหวัดระยองนะครับ
ตอนนี้ได้มีการไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณจุดเกิดเหตุและใกล้เคียงแล้วนะฮะ
ก็มีสิทธิ์ที่ว่าจะถูกลบไปแล้วด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันนานแล้ว
นี่แหละฮะแต่ว่าทางคุณป้ามณีเนี่ยป้ามณีเนี่ยไปพบคนแรก
ไปเก็บเห็ดบอกเห็นเลยเนี่ยตอนแรกเนี่ยมีแมวดำเนี่ยมันขวางอยู่
ไม่ก็เขาก็ถามจริงๆเนี่ยพี่หนุ่มเนี่ยคนมีคนเข้ามาในแฟนเพจอีกแล้ว เหรอ เออก็ได้ เนาะ เอา โอเค ใช่ แล้วก็ สองห้าหนึ่งสองใช่ไหมคะ อายุห้าสิบ
พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเบลล่าอวดภาพแฟนถ่าย

ไปค่ะ
เป็นอีกคู่รักหนึ่งนะคะในวงการบันเทิงที่กำลังฮอต

หลังจากที่แบบแหมเอ๊ะใช่ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้ใช่แล้วก็แบบว่า
ชัดเจนขึ้นมามาก นั่นก็คือเวียสุกลวัฒน์

แล้วก็เบลล่ารานี

ที่พักหลังนี้นะทั้งคู่ก็จะแบบว่ามีแบบว่า
โมเมนต์แบบหวานชื่นออกสื่อกันสุดฤทธิ์สุดเด็ดเลยทีเดียว

คือจริงเนี่ยเวียเขาเป็นคนชอบถ่ายรูปใช่ป่

เขาก็จะถ่ายเบลล่านู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น
ล่าสุดเบลล่าเขาก็เลยเอารูป ของตัวเองเนี่ยมาโพสต์
แล้วก็ลงในอินสตาแกรมเนี่ยถ้ามีแคปชั่นบอกว่า
คงเรียกกันขำๆแบบว่า

มีคนเข้ามาคอมเมนต์พี่ ภาพนี้พี่เบียร์ถ่ายให้ แล้วก็น้องเบลล่าก็มาลง สวยนะ
นี่เหมือนเหมือนรับปริญญาเนอะรูปแบบนี้นะ น่าจะเป็นแบบ เออน่ารักเป็น

หน้าหน้าดูไม่ค่อยเป็นเบลล่าเนอะ

คุณเสกโรโซไปวันก่อนนู้นน่ะนะคะ

ที่บอกว่ามีการโทรศัพท์ไปหา

ซึ่งวันนี้ก็พี่การเขาออกมาพูดนะคะหลังจากที่สารอุทธรณ์พิพากษาคุณเสกโรโซร็อกเกอร์ชื่อดัง
ในความผิดฐานต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติตามหน้าที่
ตามพรบยาเสพติดและพรบอาวุธปืนเมื่อปี สองพันห้าร้อย
โดยรับโทษจำคุกสองปีสิบแปดเดือนไม่รอลงอาญา
จากนั้นก็มีการยื่นคำร้องประกันตัวเพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราว
แล้วสารอุทธรณ์เองก็ให้ประกันตัวโดยตีราคาประกันนะคะหกแสนบาท
เพื่อต่อสู้คดีในชั้นดีกาต่อไปล่าสุดค่ะคุณการวิพากร
ก็เขียนข้อความขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้คุณเสกโรโซ
โดยระบุว่ากราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกสื่อและประชาชนที่เป็นห่วง
โทรศัพท์กันมาแบบทุกสำนักเลยนะคะขอโทษด้วยนะคะที่ไม่สามารถรับสาย
โทรไม่ติดจริงตอนนี้ยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์
ทุกคนในครอบครัวเสียใจและเศร้ามาก ขอเวลาเยียวยาจิตใจครอบครัวก่อน
โดยเฉพาะพี่เสกขอบคุณที่ติดตามและขอบคุณสำหรับคนที่รักและเป็นห่วงพวกเราจริงๆ
ขอเวลาสักระยะแล้วจะให้สัมภาษณ์นะคะขอบคุณค่ะพี่การบอกแบบนี้
อย่างนี้ก็เลยไม่ได้แหวนเพชรอะสิ
ก็เนี่ยเขาบอกห้างยังไม่เปิด
ห้างไม่เปิดห้างยังไม่เปิดอยู่แล้วแหละ
บอกว่าถ้าห้างเปิดบอกพี่หน่อยเพราะพี่เสกจะซื้อแหวนเพชร
จะบอกว่าห้างไม่เปิดเขาก็ซื้อกันสุดฤทธิ์เลยนะรู้ไหม

นี่แหละคนรู้จักกันอย่างนี้แหละ
นี่ก็ร้านเพชรเนี่ยที่ฉันรู้จักกันเนี่ยเขาก็ขายกันอยู่ทุกวันเลยนะ
ซื้อตอนนี้ดีไปบอกการสิ ราคามันดี ราคาดี
ช่วงนี้อาจจะต้องแบบสงบก่อนคุณแม่
ไปถึงกุ๊บกิ๊บนะฮะล่าสุดวันนี้ให้กำเนิดน้องเป่าเป้เรียบร้อยนะฮะ
เป็นลูกสาวคนที่สองนะครับเป็นน้องของเป่าเป่า
นับเป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันดีในครอบครัวสุดอบอุ่นนะฮะของคุณบี้แล้วก็คุณกุ๊บกิ๊บ
หลังจากรอคอยก็ประงมดูแลท้องลูกคนที่สองเป็นอย่างดีนะครับ
ล่าสุดนะหนุ่มบี้ก็ได้มีการโพสต์ภาพแสดงความยินดีแห่งความยินดีเนี่ยนะฮะ
เป็นภาพภรรยาสาวที่อุ้มลูกน้อยแบบเบาะแรกเกิดนะ
ดูชื่อเด็กหญิงลาลิน่าฉีกน้ำหนัก๓๐๐กว่า๖๐กรัมนะคะ
ด้านกุ๊บกิ๊บก็โพสต์ภาพเดียวกันนะฮะแล้วก็มีแคปชั่นบอกว่าสวัสดีค่ะ
ดูมาแล้วค่ะเป่าเป้นี่ นะฮะเป่าเป้ นะฮะหรือว่าเด็กหญิงลาลีน่าชีนะฮะน่ารักจังเลย อะเป่าเป้อะ อุ๊ยตายแล้ว ปากสีชมพู
เป็นน้องสาวของพี่เป่าเป่าน้ำหนัก สามพันหกสิบ นะฮะหนูเนี่ยคลอดธรรมชาติออกมานะคะ
แต่มามีต้องบล็อกหลังตอน ท้าย เพราะหนู ตัวใหญ่มากๆมีเนี่ย ทรมานสุด โอ้ยทำไม ปากแดงเงี้ยอืม
หนูหน้าแสบแบบพี่เป่าเลยค่ะ
หกสิบก็ถือว่า ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ สามโล หน้าเหมือนบี้เลยอะ

นี่ดูสิก็เลยกลายเป็นผู้หญิงสองคนเลยเนาะ
น่ารักจังเลยเป่าเป้น่ารักอะ

เราก็นึกถึงกระเป๋าเป้อะไรอย่างนี้น่ารักดีค่ะ

เป่าเป้ เออน่ารัก เป้ฮะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ทำเอาช็อกกันเลยทีเดียวนะคะ
ตกออกตกใจเลยเมื่อจู่เธอก็ออกมาโพสต์ผ่านทางอินสตาแกรม
ระบุบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
เธอได้ทำการทดสอบเกี่ยวกับภูมิต้านทานโควิด สิบเก้า ในร่างกาย
แล้วก็มีผลตรวจเป็นบวก
แม้ว่าตอนนี้เธอจะหายป่วยแล้วนะคะ
ซึ่งมาราน่าเนี่ยป่วยภายหลังจากจบการทัวร์คอนเสิร์ตที่พารีสประเทศฝรั่งเศส

พร้อมกับเพื่อนศิลปินอีกหลายคนที่ไปร่วมโชว์ด้วย
โดยเธอบอกว่าตอนแรกเนี่ย

ขอบคุณพระเจ้าที่พวกเราทุกคนแข็งแรงและสบายดี

แต่ไม่ได้ออกมาพูดอะไรคือนะวันนี้หายแล้วถึงค่อยบอก
แล้วเหรอแต่ไปตรวจแล้วเป็นโควิดใช่ไหม

สัปดาห์ก่อนหน้านู้นเลยนะคะที่เขาไปทัวร์คอนเสิร์ต
ก็คงไปได้ที่ปารีสนะ ก็เป็นกันเยอะมากเลยนะ

นักฟุตบอลทั้งดาราฮอลลีวูดต่างนานา

อีกเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้ก็เป็นกระแสมากในโลกโซเชียลนะคะ

เพราะว่าเหล่าแบบว่าบรรดาแฟนคลับเขาออกมาบอกว่าเซฟรอยยิ้ม ของลิซ่าด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอเค เดี๋ยว ช่วงหน้ากลับมาครับอ่าเดี๋ยว มา ฟังค่ะ
อืมเอามาค่ะพี่หนุ่ม
ขู่ฆ่าลิซ่าแก๊กพิ้งเป็นยังไงคะเรื่องราว
ลิซ่าแบล็คพิ้งนะฮะทางสถานทูตก็รับทราบเรื่องแล้วนะครับ
มีการประสานทางต้นสังกัดแล้วด้วยนะครับ
คือเรื่องนี้นะฮะกลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากนะครับ
เมื่อลิซ่าแบล็คพิงค์โดน anti-fan เนี่ยสร้างอินสตาแกรมขึ้นมานะฮะ
ซึ่งเรื่องดังกล่าวทำให้แฟนคลับหลายคนไม่สบายใจ
มีมาตรการเข้มงวดนะครับออกมาเพื่อที่จะปกป้องศิลปิน
ล่าสุดครับทางสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโซลนะฮะ
ในช่วง สองถึงหก พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
สถานทูตเองเนี่ยได้รับอีเมลและข้อความเป็นจำนวนมาก

ที่แจ้งข่าวเกี่ยวกับการขู่ฆ่าคุณละลิสามโนบาล

ซึ่งแน่นอนครับทางสถานทูตเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับ
เพื่อพิจารณาเรื่องดังกล่าวเรียบร้อยแล้วนะฮะ อืม
ก็ไปเขียนว่าตัวเองมีปืนแล้ว
ทีก็แบบนะอันตรายเนอะ แต่พวกนี้ก็น่ากลัวกันไปมาโพสต์อะไรกันแบบนี้เนาะ พวกคลั่ง
ไม่แต่ถ้ามีโพสต์อย่างนี้มันก็ต้องแบบต้องระวัง

เขาไม่ใช่ดังเฉพาะในไทยในเกาหลีคือเวอร์ไวน์ทั่วโลก

เพราะเดี๋ยวก็ต้องแบบมีฟิเจอร์ลิ่งร้องเพลงกับนี่อีกครับ

ต้องดูรายการของจีนดังมาก
เมย์ชอบมากเลยอะเก่งมากเลยอะ

เวลาแบบเราเห็นเขาก็รู้ว่าสิ่งที่ผ่านมาเขาฝึกเก่งมากจริง

แล้วก็สอบเป็นภาษาอังกฤษก็เป๊ะมาก ฟังน้องพูดภาษาอังกฤษแล้วชอบเนาะ
ฟังน้องอะเก่งเอออะ อีกคนนึงเป็นหนึ่งใน ดารานะคะที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ต้องบอก
ว่าตอนนี้ละครถ่ายไม่ได้งานอีเวนต์ไม่มีดังนั้นน่ะ
สำหรับคุณแอมเพียรวัตรเขาออกมาเขาบอกว่าเจ้าตัวเขาไม่ยอมแพ้นะ
เพราะว่าเดินหน้าขับแกรปส่งอาหารหารายได้มาเลี้ยงภรรยา
แล้วก็ลูกแบบไม่ขาดตกบกพร่องเลยล่าสุดคุณแอมพีรวัตรก็เปิดเผยบอกว่า
การมาขับแกรปในครั้งนี้เนี่ยเพราะว่าเพื่อนที่เป็นนักบินชักชวนให้ไปสมัครเป็นเพื่อน
และทุกวันนี้เพื่อนคนดังกล่าวหยุดขับไปแล้วแต่ว่าตัวเองเนี่ยยังคงทำงานอยู่อย่างต่อเนื่อง
โดยไม่อายซึ่งมีแฟนหลายคนที่ยังคงจำตนได้แล้วก็ตั้งคำถามว่า
ทำไมถึงมาขับแกรปล่ะ คุณแอมก็ตอบไปเลยบอกว่าจะให้ผมไปกระตุกสร้อยเหรอ
คือณวันนี้ก็ต้องทำงานหาเงินเขาก็เลยไปขับแกรปนะคะ
ไม่ได้คือจบหมดเลย ไม่มี ไม่มีอีเวนต์ก็ไม่มี
ก็ดีนะพี่น้องก็แบบว่า หารายได้ไปก่อนช่วงนี้จริง
ที่สำคัญหนูดิวแก๊ปหล่อมาก

หลอกกว่าดาราคือแบบบางคนคือสั่งแล้วสั่งอีก

ไม่ใช่แล้วจะไปเลือกได้หรือยะ

พรุษเขามีวิธีการกดเห็นพี่มดดำเล่าให้ฟัง
ไม่เป็น อ๋ออ๋ออ๋อก็เคยพูดให้ฟังเหมือนกัน

พี่มดบอก มีนั่งให้ดูก่อนแล้วก็บาง
สมมุติถ้าเกิดเรื่องตอนขับรถยิ่งดีคุณแม่

นั่นแหละ รถเลือกได้หมดคุณแม่ตอนนี้
ไม่รู้สิฉันไม่เคยเจอเลยเพราะว่าเขามาส่งแล้ว
เข้ามาคอนโดไม่ได้อยู่ข้างล่างทุกอย่างก็ฝากไว้เสียดายนะ

เหมือนเป้ยชื่อคุณเป้ยคุณเป้ยปานวาด

นั่นน่ะสิฟังอย่างนี้มันก็น่าจะ
รักด้วย น่ารักกว่าเป่าเป้ย

โอ้โห เดี๋ยว ใจหายวะ
เดี๋ยวหนูก็ตกใจคุณแม่อยู่

เอาอะไรก่อน ไม่อันนั้นของคุณนั่นแหละไม่ผมจะถามว่ามีมีข่าวเพิ่มอีกไหม
เพราะเวลายังไม่หมดไงข่าวของคุณเสร็จมันจบแล้วไง
คุณแม่ ไม่ใช่ก็อุตส่าห์ คุณไม่ต้องมายุ่งกับทางผมคุณเอาของคุณก่อน
คุณอ่านน้องคุณ ไม่ต้องมาแตะตัว กลัว
ผมจะได้รู้ว่ามีอะไรอ่านต่อหรือ เปล่าเกิด อะไรขึ้นคุณแม่
มาเรียน มาเรียน น้องมารี
มารีคือใครมารีป่ะคุณแม่
มารีเบอร์เนอร์ แหละมารีเบอร์เนอร์นี่แหละ น้องมารี
กับกันนพัฒน์อยู่เนี่ยนะแฟนคลับเขาก็ตกใจ
แฟนคลับนี่เขาก็แบบช่างเป็นคนสังเกตเนอะนู่นนิดนี่
หน่อยนะไม่ ได้เลยนะ เห็นกันไปหมดเลย ยังไงอะ
เขาบอกว่ากันกันกับมารีเบอร์เนอร์เนี่ยนะ
คุณกัน แล้วยังไงอะทำไมอะ

อ๋อเวลาเลิกกันแล้วเขาต้อง บล็อกเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว คุณแม่จะเลิกกันยังไง
เพราะว่าเพิ่งผ่านวันเกิดน้องมาลีมายังไปทำบุญด้วยกันอยู่เลย
นั่นน่ะสิ ไม่น่าใช่ไหมอาจจะกดผลิตเลยหรือเปล่า
ก็ต้องคิดดูสิก็พวกแบบว่าแฟนคลับเขาบอกมาอย่างเงี้ย หรอ
แม่ พูดจนหนูต้องถามเพื่อนเลยเดี๋ยวหนูส่งไปหามารี สาว
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยนะคะ

รีบแจ้งมาเลยนะเขาบอกว่าเขาก็

เวลาไปเปิดอะไรเนี้ยแล้วบางทีให้กดนู่นกดนี่แล้วมันอีเบอร์อีบ้าเนาะ เออไม่เก่งอะก็ไป unfollow อะ อยู่ๆก็ไปกดผิดอะ ใช่ ไม่แม่บางทีกำลัง
ลันไปเพลินอย่างนี้แล้วก็มีแบบคลิกอะไรไป
แล้วมันอาจจะไปกดโดนอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะพลาดกันไป
หรือว่าแบบงอน ไม่แน่ใช่ไหม คือช่วง
ถามว่าอย่างคู่นี้ต้องบอกเลยว่าแบบมีคนสนใจ
เพราะว่าสมมุติมีกรณีสมมุติวันนี้วันนี้ไม่ค่อยลงรูปกันเนี่ย
จะโทรจะไลน์มาถามแล้วหรือส่งมาในกรุ๊ปว่า

ช่วยคุณแองจี้คะช่วยสืบให้หน่อยค่ะเลิกกันแล้วจริงหรือเปล่า
หนูก็เลยตอบว่าบางทีเขายุ่งหรือเปล่า
ใช่ไม่อย่างน้อยงั้นถามคำนึงพวกนี้

มันมีแอปบอก เออแอปพลิเคชันที่เช็คได้ คุณพระคุณเจ้า

ไม่ลงรูปคู่กันมาหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะมีอะไรแปลกหรือว่า
เขาอาจจะยุ่งนะคะเพราะว่าล่าสุดเพิ่งเจอน้องมารีก็ยังบอกว่า

บ้านพี่กันอย่างนี้นี่มารีก็ต้องโดนกักตัวสิบสี่วัน
ที่บ้านพี่กันสิเพราะว่ามันเป็นจังหวัดสุพรรณ
ตอนนี้เขาไปได้อยู่แล้วนี่ใช่ไหมคุณแม่เขามีการผ่อนปลนแล้ว
ไปไปแล้วมีกักป่ะตอนนี้
เขาพูดถึงก่อนหน้านี้ที่แบบห้ามข้ามจังหวัดอะไรอย่างนี้
แต่ช่วงหลังมาก็มีการผ่อนปลนอะไรขึ้นเยอะไงคุณแม่
แต่ไปก่อนหนานี่หรือเปล่าล่ะ
ก็อาจ จะเป็น คุณแม่ ก็ต้องโดนกักตัวนะ นี่ไง ส่วนส่วนวันนี้โปรโมทนิดนึงนะคะ ใคร อยากดูคุณสิตางส้มหยุด วันนี้มูไนท์เรามา rerun นะครับวันศุกร์ โอเค มีอะไรเอ่ย มีอะไร มูไนท์มี
นี่ไงล่าสุดคุณศรีตังบัวทองประกาศไม่ขึ้นค่า
ตัวแม้แต่กระแสส้มหยุดกำลังมายังไงค่าตัว
ราคาเดิม ราคาเดิมใช่ไหมอืมอ่า
เป็นการรีลันที่เรียกว่าลือลั่นสถานฟ้านั้นคนเอามา ใช่อยาก
คือนอกจากดูคุณสิตังแล้วอยากให้ดูปฏิกิริยาของคุณหนุ่มกัญชัย
ว่าสิ่งที่พี่สีตางพูดนั้นเป็นจริงหรือไม่ค่ะ

จำได้เทปนั้นผมไม่ค่อยได้พูดหรอก สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ